มานับเป็นแสนตัวแบบนี้พระลูกวัดที่นี่บอกว่าก็ต้องแสนสาหัสแล้วค่ะ
เหนื่อยใจจริงนะคะแมลงปีกแข็งมาอีกแล้วค่ะ
นึกว่าจะผ่านหมดไปแล้ว ยัง ตอนนี้บุกวัดเหรอ
บุกวัดเลยนะคะคุณพระก็ช่วยไม่ได้แล้วคราวนี้กลายเป็นว่าพระนั่นแหละค่ะที่เดือดร้อนนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่วัดถั่วแปบตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เห็นไหมคะโอ้โห มากันแบบนี้ยกรังมาเลยนะใช่ไหมคะ
เดือดร้อนอย่างหนักค่ะพระบอกว่ากองทัพแมลงปีกแข็งเนี่ยมันบุกยึดวัดนะคะทำรัง
กลายเป็นที่อยู่อาศัยของมันไปแล้วนะคะสร้างความรำคาญ
ตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้าบอกว่าท่านอยู่ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเหล่าแมลงปีกแข็งเหล่านี้มันไต่ยั่วเยี้ยไปหมดเลย
โดยเฉพาะบริเวณที่นอนนะคะพระลูกวัดบอกว่าจะเจอแมลงปีกแข็งในช่วงฤดูร้อน
และช่วงที่มีฝนตกสรุปทั้งร้อนทั้งฝนเลยนะเนี่ยมาเกือบทุกฤดูเลยนะนะ
หากอากาศร้อนแบบนี้แมลงปีกแข็งจะเริ่มบินมาเกาะที่สาราวัดห้องน้ำห้องนอน
เวลามาแต่ละครั้งนะคะจะมากันเป็นแสนๆตัวนะคะโอ้โห นะ ถ้าเกิดฝนยิ่งตกหนักออกมามากกว่านี้นะคะ
มันก็จะยิ่งมานะลักษณะคือหนีฝนนะคะแดดออกมันก็มานะมาหลบทำรังอยู่บริเวณนี้แหละ
ตามขื่อของคานวัดแล้วก็ที่ซอกที่หลับที่นอนของพระท่านนะคะ
จนทำให้พระเนี่ยไม่สามารถทำวัดได้สวดมนต์ได้เพราะว่าแมลงชนิดนี้มันมีกลิ่นเหม็นมากด้วยอะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลมะค่า
ได้มีการนำน้ำยาฆ่าเชื้อกำจัดแมลงเข้าไปฉีดพ่นภายในวัด
เพื่อกำจัดแมลงปีกแข็งเหล่านี้แล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าแค่คาดว่านะไม่รู้ว่าจะดีจริงหรือเปล่านะคะ
สถานการณ์หลังจากนี้น่าจะดีขึ้น
เราเคยรายงานข่าวฉีดมันไปแล้วมันก็ยังไม่ไปนะ

แล้วดูที่นี่ดูตัวมันจะใหญ่กว่าที่อื่นนะ